ดูคนสวยสายฮาแห่งอโยธยากันจ้า
ต้องบอกว่าคู่นี้นะคะตัวตึงทั้งบ่าวและนาย

จะเป็นยังไงค่ะไปชมกับช่วง

เป็นทุกอย่างให้แล้วจริงเจ้าค่ะ
สำหรับบ่าวตัวตึงของแม่พุตาน
อย่างอีอึงหรือน้องจ๊ะจ๋าแดนดาว
อยู่ในฉากก็เดินตามนายต้อยต้อย
เป็นทั้งสนามอารมณ์เป็นทั้งความหา
สร้างสีสันบอกเลย
บทนี้แจ้งเกิดอีอึงเต็ม

ก็ขยันถ่ายคลิปจนเป็นที่มาของแก๊งสามบาท
จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย

เรามีกันแค่นี้ ไม่ต้องร้องไห้ ไม่ต้องอ่อนแอ
โถเอ็นดูในความซีปึ๊กของนายและบ่าวทั้งเบลล่ารานีและน้องจ๊ะจ๋า
ไม่รู้เหมือนกันนะคะเนี่ยว่าคนสวยเขาติดตลกกันยกทีม
ว้าว very good.

อื้มตัวเต็มจริงแล้ว
ริมจอ อืมค่ะตัวตึงจริงๆ ตัวตึงแห่งอโยธยาเข้ามารวมตัวกันตรงนี้